กันดูกลุ่มเมฆกลุ่มนี้หน่อยนะ
เพราะว่าลักษณะเนี่ยมันคล้ายกับอะไร
แต่เจ้าของคลิปเขาบอกว่าคล้ายกับพญานาค
อ้าวสาธุเด้อสาธุเอาก่อนเด้อ
เป็นเหมือนมังกรเป็นพญานาคที่ เลื้อยขึ้นไปบนฟ้า เหมือน
เหมือนเสียญพญานาค ชูขึ้นไปแบบนี้เฮ้ย แต่

การ์ตูนที่แบบว่าคล้ายๆเกี่ยวกับสิ่ง นี้ก็คือค่ะ คือ

เมื่อลูกบอลมันครบแล้วเราสามารถขอพรได้หนึ่งอย่าง
อันนี้ลักษณะคล้ายพญานาคไหมล่ะ

ใช่ไหมเหมือนพญานาคจริงเหมือนมีเสียนขึ้นไปเลยอะค่ะ
ลักษณะกับกลุ่มเมฆลักษณะของกลุ่มเมฆกลุ่มนี้แหละ
ที่เขาว่ากันว่าเหมือนพญานาค

เขาถ่ายภาพนี้คลิปนี้ได้ขณะที่เขานั่งรถไฟฟ้า
ไปที่สถานีคูคศคุณ
แล้วบังเอิญว่ามองออกไปทางด้านหน้าต่าง
เห็นกลุ่มเมฆกลุ่มนี้เกาะกลุ่มกันอยู่
ลักษณะนี่คล้ายกับพญานาคพอดีเลย
เขาก็เลยถ่ายเป็นวีดีโอเนี่ยเก็บเอาไว้
เขาเชื่อว่าแบบนี้นะด้วยความที่เขามีความเชื่อเนาะ
เขาก็เชื่อว่าอาจจะเป็นบริวารของพญานาคชั้นสูงไหม
ที่มาปรากฏให้เห็นในรูปแบบของกลุ่มเมฆ
และไม่แน่นะอาจจะนำโชคนำลาบมาให้ด้วย

สำหรับคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคเนาะ
เออมีอะไรให้คิดกันเยอะเลยนะอาจารย์นะว่าไหม